คุณผู้ชมครับค่ำคืนนี้เรามาเริ่มข่าวแรกกับ
มีรถกระบาดนั้นไปชนกันกลางสี่แยก
และมีหนึ่งคันตกลงไปในคลองชนรับประทาน
นะครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้เคราะห์ดีครับ
ที่คนขับและผู้โดยสารสามารถหนีรอดออกมาได้อย่างปลอดภัย
ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถกระบะบรรทุกตู้ทึบขับมาตามถนนเลียบคลองชลประทานแต่พอมาถึงสี่แยกจู่ๆรถกระบะอีกคันพุ่งมาชนอย่างจังจนทำให้กระเด็นตกลงคลองข้างทาง อุบัติ
เหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณแยกเจดีทองตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบ พบรถกระบะอีซูซูบรรทุกตู้ทึบ ตกอยู่ในคูน้ำ

กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่เตรียมเรียกคู่กรณีไปสอบปากคำ
เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง

ในพื้นที่ตะบนบางวัวอำเภอบางประกง
จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ด

คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ

เฉียวชนกับรถตนเองจนเสียหลักล้ม

ไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดฉะเชิงเศร้า

แต่พอมาถึงหน้าวัดกลางบางประกง

ท่ามกลางรถที่วิ่งผ่านไปมา
ไปไหนลูก พ่อแม่ไปไหน
เนี่ย ไปไหนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ไม่ ไม่รู้
หนูมาจากไหนลูก เฮ้ย มานี่มานี่มานี่

ไม่เจอพ่อแม่เด็กจึงจอดรถจักรยานยนต์

ผ่านทาง เฟซบุ๊ก เพื่อให้สังคมออนไลน์

นานแม่เด็กและญาติขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากหอพัก
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่พบเด็กประมาณหนึ่งร้อยเมตร

ซึ่งแม่เด็กร้องไห้กอดลูกสาวด้วยความตกใจ
ก่อนเกิดเหตุแม่เด็กกำลังทำกับข้าวอยู่หลังห้อง
แล้วปล่อยให้ลูกเดินเล่นอยู่แถวโรงจอดรถ

แต่ไม่คาดคิดว่าลูกจะเดินออกมาบนถนน
เพราะดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้น

เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนท้ายรถบรรทุกไม้
สุขุมวิทย์สายจันทบุรีกรุงเทพในพื้นที่บ้านเขาตานก
หมู่หกตำบลเขาวัวอำเภอท่าใหม่ทำให้รถพังยับเยินทั้งคัน
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถ พบหญิงสาวอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
เสียชีวิตอยู่ภายในรถสองศพและบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน
คนขับรถบรรทุกไม้ระบุว่าก่อนเกิดเหตุขนไม้มาจากจังหวัดตราด
เพื่อไปส่งที่จังหวัดระยองแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางขึ้นเนิน
จู่มีรถเก๋งมาชนท้ายอย่างจังจนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าว